อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะรถฟอร์จูเนอร์นะคะคุณผู้ชม

ทำไมฟอร์จูเนอร์มาแบบนี้แล้วจู่ก็ลังกาหลายตลบค่ะ
สุดท้ายไปคาอยู่ตรงป้ายบอกทาง ดูสภาพหน่อยค่ะ ครับ
โอ้โห หัวปักแบบนี้เลยคุณ
ใช่รถหัวปักนะฮะแล้วคนขับก็บาดเจ็บสลบหัวปักเหมือนกัน
แล้วก็ตอนเจ้าหน้าที่ไปช่วยนะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
บอกระวังระวังทุบดีเดี๋ยวเขาร่วง
คือต้องทุบกระจกก่อนไงแล้วก็เอาตัวคนขับออกมา

กลัวเหลือเกินทุบกระจกเสร็จแล้วคนขับจะร่วงลงมา

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมตอนที่ไปดูคนขับเนี่ยนะ

ต้องรีบปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่แหมกว่าจะเอาตัวออกมาได้
นี่ต้องทำแบบระมัดระวังแบบสุดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะ
เมื่อวันที่สิบสามเมื่อคืนนี้นะคะ

ตอนห้าช่วงหลักกิโลเมตรที่๑๑๙ที่บางละมุงชนบุรี

เบื้องต้นคาดว่ารถอาจจะเสียหลัก
แล้วก็ไปชนกับกาดเร็วคงจะลังกา
แล้วสุดท้ายหัวมาปักทิ้มลงดินแบบนี้
แต่ไม่รู้ว่าตอนชนหรือว่าตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

อยากดูกล้องวงจรปิดอยากดูกล้องหน้ารถ
แต่ว่าตอนที่เราไปถามคนขับรถเนี่ยนะ
คือตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บ
เพราะตอนแรกบอกว่าไม่มีชีพจรใช่ไหม
คือนายเมธีแสนยอดคำอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาเป็นพนักงานโรงแรมในพัทยา
ทีนี้ไอ้กล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถไม่มีค่ะ

แต่ว่าเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
กล้องที่เขาติดหน้ารถมันจะบันทึกเหตุการณ์ได้นะ

กล้องมันไม่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ

คนขับอายุมากทำงานหนักด้วย

แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอาการอ่อนเพลียจนหลับใน
แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะคะ
โอ้แต่น่าจะเป็นอุบัติเหตุแรงเหมือนกันเนอะ
จนรถมันอยู่ท่านี้นะครับ

จะขับรถ ขับราร่างกายต้องพร้อมรถต้องพร้อมด้วยนะ คะ ใช่ครับครับ